แล้วจำเป็นต้องตามคือไม่อยากให้คนทั่วไปรู้สึกว่ากฎหมายมีไว้บังคับใช้กับคนจนเท่านั้นใช่ไหมนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเป็นรถหรูปอเช่ค่ะคุณผู้ชมไปเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่วันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ญาติบอกว่าผ่านมาแล้ว สองถึงสาม วันตำรวจทำไมเหมือนลักษณะคดีไม่คืบอะค่ะ
ณจุดเกิดเหตุชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนขับรถปอเช่คุณกลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลย
ตั้งข้อสังเกตญาติตั้งข้อสังเกตแบบนี้หนึ่งทำไมตำรวจไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถหรูคันนี้
ทำไมต้องไปปิดห้องคุยกันเอง สาม รวยแต่แรงน้ำใจเพราะตอนไปชนมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะแล้วมีคนตายด้วยเนี่ยนะไม่ยอมลงมาดูดำดูแดงเลยอะ แล้วให้เพื่อนเนี่ย อืม โอ้โฮ
พาไปเซเว่นไปซื้อของกินที่เซเว่นหน้าตาเฉยอะค่ะ เฮ้ย เออ ฮะ
เนี่ยก็เลยตั้งคำถามไปที่ตำรวจท้องที่ที่รับผิดชอบ
ก็คือสพปากคลองรังสิตนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณ
ถนนหลักหกตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะสภาพรถเป็นไงทะเบียนรถ
คืออะไรนะฮะบอกกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครช่วยตามตัว
แล้วก็สะกิดต่อมจิตสำนึกสักนิดนึงนะคะสบรสี
นเนแปดหกกธมเสียหลักพุ่งข้ามเลน
ไปชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าป้ายแดงจนทำให้ผู้ชาย
อายุสามสิบเอ็ดปีชื่อว่านายวริสศรีลาชัยมณีกุล
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะแขนหักผิดรูปขาขาดส่วนอีก
คนคือนางสาวอันทิกาทูลไทยสงศ์อายุยี่สิบสี่ปีคนซ้อน
ท้ายตอนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ต่อมาเสียชีวิตนะคะทีนี้จากการสอบถามชาวบ้าน
เขาก็เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าสักประมาณตอนตี
สี่ของวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ยินนะเสียงรถ
ชนกันดังสนั่นเลยค่ะตนเองก็เลยรีบออกมาดู มาดูครับ
ก็พบว่ามีคนเจ็บอยู่นะคะแล้วก็มีคนขับรถปอเช่
ค่ะชาวบ้านบอกแบบนี้อาการคือคล้ายคนเมาสุราเขา
มีกลิ่นสุราด้วยฟังชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ถ้าพูดถึงนะ
น่าจะใช่ไหม อืม ไม่ต้องน่าจะมีกลิ่นนะ ขณะ
ผมกินเหล้าผมยัง ยังได้ เหมือนได้กลิ่นเหมือนกัน ยัง ยังได้อยู่ไกล
พาขับไปเซเว่นไปซื้อน้ำมากินพักหนึ่งไปซื้ออีก

เขาหลังจากเกิดเหตุแล้วเขาไปเซเว่น
ใช่เขาไปซื้อน้ำซื้ออะไรเซเว่นมากิน

พวกกู้ภัยยังไม่มาเขาเขายืนอยู่ที่รถเขา
แต่คนเจ็บที่ออกมาอยู่อย่างนี้ นี่ไง
ต้องฟังจากคนที่ตัวเขาเองก็ดื่มไง

ใช่นี่คือชาวบ้านที่เขาก็เห็นเหตุการณ์นะ
เขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ทีนี้เราไปสอบถามคุณพ่อของคนเสียชีวิต
ชื่อว่านายธนกฤษธัญธนพัฒน์นะคะ
คือคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อมีลูกสาวเพียงคนเดียว

ลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
การที่ต้องมาสูญเสียลูกไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้
แน่นอนนะคะว่าหัวอกคนเป็นพ่อรู้สึกเสียใจมาก

อนให้คนขับรถปอเช่ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
คุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้รู้สึก
ไม่ไว้วางใจการทำงานของตำรวจในท้องที่
ก็คือสพปากคลองรังสิตเนี่ยนะคะ
เพราะก็ไม่เห็นดำเนินอะไรอะค่ะ
เท่าที่รู้ตำรวจไม่ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถปอเช่
พ่อยืนยันเลยนะคะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ คือคือแล้วตอนนี้ผู้ต้องหาก็ ก็ไม่เคยมา
โทรมาหาผมเลย มีแต่ผมโทรไปแล้วเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรอะ คือคือตอนนี้เขา เขาก็เงียบเลย โดยที่ เขาก็รู้นะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนที่ลูกผมเสียแล้วถ้าเขาจะมาดูเขาต้อง เขาต้องมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้ว
แล้วว่าตอนนี้รถน้ำศพก็ไม่เห็นหน้าเขาเลย
ผมว่าผมว่ามันมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวนะ
เพราะว่าเพราะว่าพวกผมไม่ได้มีอาการอะไรเลยที่ว่า
จะกลัวทำร้ายหรืออะไร
อันนี้เป็นคำยืนยันจากคุณพ่อนะคะ
ว่าคนขับรถปอเช่หรือญาติของคนขับก็ดีนะคะ

แต่ว่าตามรายงานข่าวนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
คนขับรถปอเช่พาแฟนสาวเดินทางมาขอขมาศพที่วัดวัดอเงิน

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามต่อเรื่องนี้ให้นะคะ
อย่างที่บอกไปก็ไม่อยากให้มีความคิดที่ว่ากฎหมาย